คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวความทุกข์ความเดือดร้อนมีมาเป่าประกาศแล้ว
มีมาเป่าประกาศแล้วแต่หนุ่มคนนี้เขาจะเป็นกระบอกเสียงให้กับเราค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่มาแล้วกับผมต้องบอกเลยว่าทุกปัญหาย่อมต้องการการแก้ไขครับ
อย่างที่จังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับ
ขยะเนี่ยล้นบ่อครับทะลักออกมานอกถนนจนส่งกลิ่นเหม็นครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงตีของร้องทุกข์ครับ
นี่ครับภาพที่เห็นนี่คือมุมสูงของบ่อขยะถนนแจ้งสนิทครับ
เรียกว่ามีปริมาณมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพที่ไม่สวยงามเท่าไหร่นักฮะ
เนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวครับเป็นสายหลักเข้าจังหวัดมหาสารคาม
แม่ค้าขายมันแก้วริมถนนครับ
เขาบอกว่าโอ้โหขยะดังกล่าวน่ะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยครับ
เดือดร้อนแล้วก็ขายของลำบากมาก
อยากจะให้หน่วยงานแก้ไขด่วน เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านกันสักนิดหนึ่งครับ
คุณจูด้งไม่ ได้แค่เหม็นอย่างเดียวนะ เหม็นเหม็น อืม นะ ฮะเหม็น เหม็นแสดงว่าเหม็น มาก เออจริงโอ้โฮ ค่ะ
ทีมงานตีค้องร้องทุกข์ครับไม่รอช้าได้สอบถามไปยังนายนำชัยศักดิ์สกุลวัฒนา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือครับ
เขาชี้แจงว่ายอมรับนะครับว่าเป็นปัญหามาหลายปีแล้ว
เริ่มมีปัญหาเนี่ยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาครับ
เพราะว่ารถขยะเข้าไปทิ้งขยะในบ่อขยะ

และเบื้องต้นอบตบรบือได้อนุมัติงบประมาณ
โดยให้ผู้รับจ้างเนี่ยขนขยะเข้าไปด้านในบ่อแล้วครับ
ส่วนการแก้ไขแบบระยะสั้นและกลาง
ก็จะแก้อย่างไรเดี๋ยวไปฟังท่านนายกกันเลยครับ
ระยะสั้นก็กำลังทำโครงการแยกขยะต้นทาง

ระยะกลางเทศบาลบรบือได้ตั้งงบประมาณที่จะออกแบบ
ในส่วนของการทำโรงคัดแยกนะครับ
ในขณะเดียวกันอบตบรบือก็กำลังขอใช้ที่
ที่จะทำเป็นสถานที่กำจัดขยะในอนาคตครับ
นี่ครับยังไงก็เอาใจช่วยชาวบ้าน
แล้วก็นายกอบตปรบือด้วยนะครับ
ให้ผ่านวิกฤตปัญหานี้ได้ไปอย่างยั่งยืนนะครับ